สาพันธ์แบตมินตันโลกนะครับประกาศอันดับนักแบตสัปดาห์สุดท้ายของปี
ปรากฏว่าน้องเมรัชนกอินทนนท์ติดท็อปไฟว์

เป็นนักแบตชายที่ผลงานดีสุดครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันหญิงมือหนึ่งของไทยนะครับ
จบฤดูการด้วยการอยู่อันดับห้าของโลก
ในวันพระราชสบดีสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันสิบ
ขณะที่อันดับหนึ่งยังเป็นของไทยซื่อหญิงจากไต้หวัน
ปีนี้น้องเมรัชนกนะครับมี เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนจากการลงเล่น สิบแปด รายการ

ขณะที่นักแบตหญิงรายอื่นของไทย
นะครับนิชาออนจินดาพลจบอันดับ สิบสาม ของโลก
และบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์จบอันดับ สิบเจ็ด ในปีนี้ครับ
ส่วนฝ่ายชายนะครับเจ้าสองธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข
เป็นนักแบตไทยที่จบอันดับดีสุด
อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับมี ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม คะแนน

ส่วนมือหนึ่งของโลกฝ่ายชายเป็นของวิกเตอร์แอ็กเซเซน
นักตบลูกขนไก่จากเดนมาร์ครับ